ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณกุศลหมีเทศอดีตสสสุโขทัย นะมีข่าวขึ้นมาอีกครั้งนะครับเราก็พยายามติดต่อคุณกุศลอยู่นะจะติดต่ออะไรเพิ่มเติมชี้แจงเพิ่มเติมบอกเราได้เลยนะฮะ เรามีคนเขาออกมาบอกว่าถูกคุณกุศลเนี่ยหลอกหมดเงินไปเป็นแสนอยู่เหมือนกัน คุณกุศลเนี่ยล่าสุด ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ทราบข่าวนะครับก็คือปรากฏตัวในชื่อกุศลศรีอริยะศรีอารวงศา
บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระศรีอรุยะเมตรัยนะครับ ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายคลิปหลายเหตุการณ์เหลือเกิน

บอกว่าเคยเป็นลูกศิษย์แล้วถูกหลอกหมดเงินเป็นแสนเนี่ย

ไปดูเหตุการณ์ของคุณกุศลอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ต่อพ่อจะรวมทุกความเชื่อให้เป็นเหลือหนึ่งเดียว แล้วพ่อก็จะยก สวรรค์นิพพานแล้วก็ยมโลกมาให้คนดูด้วยตา แล้วก็เพื่อให้รวมเชื่อมหนึ่งแล้ว
ลาคุยกับคนคิด พ่อก็จะ ให้เขาคุยกับพระเจ้าเอาพระเยซูมาให้เขาคุย
คุยกับศาสนา อิสลามก็จะเอานบีมูฮัมหมัดมาให้เขาคุยให้เขาเห็นว่า พุทธศาสนาพุทธกันเราก็ยืนยันเลยเราก็เอาพุทธเจ้าลงมาพุทธโคดมมาคุยให้ดู
อันนี้ต่อไปคนทั้งโลกมันก็จะเชื่อว่าโอ้นี่แหละพญาธรรมิกราชคือพระศรีอริยเมตไตรตัวจริงเสียงจริง
อันนี้เป็นสิ่งที่เคยเป็นการพูดการให้สัมภาษณ์แต่ถ้าเป็นคลิปก็เป็นแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
บางครั้งในสถานที่ปฏิบัติธรรมของคุณกุศลเนี่ยคนบอกอุ๊ยทำไมดูมันไม่เหมือนปฏิบัติธรรม
มีเครื่องดื่มแอลกอฮอลมีต้งมีเต้นตอนนั้นคุณกุศลก็เคยชี้แจง
บอกว่ามันต้องมีการผ่อนคลายกันบ้างหลังจากการนั่งสมาธิ แล้วมันไม่ผิดศีลในยุคพระศรีอริยเมตไตรของคุณกุศล
ก็ตามคำสอนอะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับ
ทีนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ย มีผู้หญิงคนนึงนะสมมุติว่าชื่อ นิดาก็แล้วกันนะ อดีตลูกศิษย์
เธอบอกเธอเคยเชื่อคุณกุศล เคยไปทำบุญตามคำชักชวน ปรากฏว่าสูญเงินไปแสนกว่าบาท มีสลิปยืนยันด้วย
นี่ยังไม่รวมกับเงินสดนะ เงินสดที่มอบให้กับมือเนี่ยอันนี้ก็มีเครื่องประดับอีกเป็นจำนวนมาก
เธอเล่าว่าหลังจากมาปฏิบัติธรรมที่สวนธรรมชาวศรีวิไล ของคุณกุศล ซึ่งคุณกุศลเนี่ยอ้างตัวเมื่อแปดร้อยปีที่แล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยเกิดเป็นพ่อขุนรามคำแหงเลยนะ
นี่ฮะพร้อมกับบอกว่าตัวเธอเนี่ย เกิดเป็นพระโอรสของคุณกุศล ในตอนนั้นเมื่อแปดร้อยปีที่แล้ว แต่มีอายุได้สิบขวบก็ตายไปก่อน ค่ะ
นอกจากนี้ยังอ้างว่าเมื่อ สี่ร้อยแปดสิบ ปีที่แล้ว คุณกุศลเนี่ย เกิดเป็นพระนเรศวรอีก แล้วตัวเธอเนี่ย นะมีแม่มณีแก้วนะแล้วเธอเนี่ยเกิดเป็นแม่มณีจันทร์เป็นพระมเหสีของพระนเรศวร อืม
เธอก็เกิดเป็นลูกของเจ้าเมืองหนองบัวลำพูด้วยแล้วก็มีเรื่องเล่าต่างๆมากมายจนแบบเอาเป็นว่าคุณนิดาเธอบอกกับเราว่าตอนนั้นเธอศรัทธามาก เธอเธอเชื่อหมดเธอศรัทธามากเชื่อทุกอย่างที่คุณกุศลบอก ค่ะ
ด้วยความที่เธอก็เป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อแม่นะคุณกุศลก็บอกว่า จะรับเธอมาเป็นลูกนะแล้วให้เปลี่ยนนามสกุลมาใช้ศรีอารวงศา เหมือนกับนามสกุลของคุณกุศลในตอนนี้
คุณกุศลเนี่ยอันนี้คุณนิดาเขาอ้างนะ เขาอ้างว่าคุณกุศลเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะได้เป็นนายกต่อจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ แล้วจะมีนโยบายช่วยเหลือคนรากหญ้า แล้วจะให้ตัวเธอเนี่ยคุณนิดาเนี่ย ซึ่งมีความรู้ด้านสาธารณสุขมาเป็นรัฐมนตรีว่าการค่ะ กระทรวงสาธารณสุขด้วย
โอ้โหนี่ฮะเธอก็ยอมทิ้งการทิ้งงานเพื่อจะเตรียมตัวเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
โอ้โห โอ้โหถึงกับเอามือทาบอกเลยผมนะเธอบอกว่าจนวันหนึ่งเธอมารู้ตัวว่าสงสัยจะถูกหลอก
เพราะสิ่งที่คุณกุศลพูดกับเธอตลอดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันโกหกทั้งสิ้นนะเธอก็เลยไม่เอาละถอนตัวออกมาดีกว่า
ก็ไปทวงถามพวกเครื่องประดับสิ่งของมีค่าที่เคยนำมาให้กับคุณกุศลจะขอคืน
ซึ่งคุณกุศลบอกว่า จำที่เก็บไม่ได้
ตอนนี้เราไม่เชื่อแล้วเราก็เลยว่าจะขอคืน เขาก็ยังไม่คืนให้นางนิยาเนี่ยเขาก็ไม่คืนให้เพราะว่าเขาหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนแล้ว

เงินแล้วก็เงินสดเราก็จะโอ
เข้าบัญชีสามบัญชีรวมแล้วก็แสนกว่าบาท แต่ที่ว่าเรา
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะ
ชื่อฉันธวัฒน์อายุสี่สิบเก้าเป็นชาวอุบลรัชธานี
เคยออกมาบอกบอกว่าภรรยาของเขาไปปฏิบัติธรรมอยู่กับคุณกุศล
ถึงขั้นทิ้งบ้านทิ้งช่องไปเลยสูญเสียเงินทอง
ไม่ได้ทำมาหากินเพราะคุณกุศลบอกว่าเดี๋ยวจะได้เป็นนายกนะ
แล้วจะทำโครงการสหกรณ์ร้านค้าจัดทำขึ้นทั่วประเทศ
มูลค่าเนี่ยจะสองล้านล้านบาท จะให้ภรรยาของเขาเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรี
ให้ค่าตำแหน่งเนี่ยนะ หนึ่งร้อยล้าน นี่
ผมไม่ขอก้าวล่วง ผมไม่ขอก้าว ไอ้เรื่องของการที่ท่านจะประกาศเป็นศาสดาหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ผมไม่ขอก้าวล่วง ผมไม่ขอก้าวล่วงว่าคือมีจริงหรือไม่มีจริงเนี่ย
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมติดใจแล้วก็ค้างคาใจอยู่มาเป็นปีละ ตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกสอง แล้วว่าที่ท่าน
บอกว่าท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีพระราชทานเนี่ย นานมากแล้ว
ที่ท่านบอกว่าจะเป็นแล้วก็ให้หาผู้คนในจังหวัดบ้างอะไรบ้างต่างๆนานาเนี่ย
แล้วก็มีค่าตำแหน่งร้อยล้านมั่ง สิบล้านมั่งอะไรต่างๆนานา
โครงการเนี่ยที่ท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่างๆนานาเนี่ย ช่วยชี้แจงให้กับทางสื่อมวลชนหรือก็คนทั้งประเทศเนี่ย
รู้กันหน่อยว่า เมื่อไหร่ นะครับเมื่อไหร่ที่จะเกิดขึ้น
แล้วมันเป็นจริงหรือไม่นะบอกด้วยบอกด้วยว่าเป็นจริงหรือเปล่า
ว่าโครงการเนี่ยสหกรณ์ร้านค้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจริงหรือเปล่า นะครับ
ถ้าไม่จริงเนี่ย ขอให้ท่านหยุดซะสงสารครอบครัวคนอื่น มันแตกแยกกันหมดแล้ว
อันนี้เป็นกรณีหนึ่งนะ ถ้าคุณกุศลฟังอยู่นะฮะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่ออยู่วันนี้นะ อยากจะได้ทราบเออเผื่อคุณกุศลจะชี้แจงข้อมูล
ข้อเท็จจริงว่ามันจริงไม่จริงอย่างไรนะครับนี่ยังติดต่อไม่ได้ อ่า ค่ะ
ถ้าคุณกุศลฟังอยู่ดูอยู่ก็อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกเราได้นะฮะ
แจ้งข้อมูลเอาไว้เดี๋ยวแอดมินเราติดต่อกลับนะฮะ

คือโทรไปเบอร์ที่เคยมีเบอร์โทรของคุณกุศลยังโทรไม่ติดตอนนี้นะครับ

เฮียเพชรเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เขาเสียหาย
เขาเป็นเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้าง
เฮียเพชรชื่อจริงชื่อวรวิทย์นะ
บอกว่าช่วงที่สวนธรรมชาวศรีวิรัยกำลังจะก่อสร้าง

มีนางนิดาหรือว่านางนิยาเนี่ยที่บอกว่าเป็นแม่มณีแก้วเนี่ย
ช่วงนั้นเนี่ยมาสั่งของแล้วก็มีการทยอยจ่ายเงินกัน
จนครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับ
เมื่อช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาไม่มาจ่ายเงินที่ค้างเอาไว้อีกเลย
ตอนนี้เนี่ยยอดค้างชำระอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันสองร้อยสี่สิบ บาท
โทรไปถามอ้างว่าประสบปัญหาช่วงโควิด
ที่ไม่มีการจัดปฏิบัติธรรมไม่มีลูกศิษย์มาทำบุญ
ก็เลยไม่สามารถหาเงินมาจ่ายค่าวัสดุก่อสร้าง
ที่สร้างสวนธรรมชาวศรีวิรัยได้
จ่ายครั้งล่าสุดเลยนะ จ่าย สองหมื่นเจ็ด ก็เหลือแต่แสน
ไง ต่อตรงนี้แล้วก็สี่พัน สี่พันเก้า ครับ คือยอดรวมตอนนี้คือประมาณแสนแปดพัน แสนแปดพันสองร้อยสี่สิบบาทก็อยากได้ อยากได้เงินเราคืนอะสรุปก็แค่นั้น
จะได้ไม่ได้ยังไม่รู้
ส่วนที่สวนธรรมชาวศรีวิรัยที่ทางเฮียเขาบอกว่า
ติดค้างค่าก่อสร้างงวดสุดท้ายไว้เนี่ยยังไม่จ่ายเนี่ยนะครับ
เราไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นลักษณะนี่ฮะสถานที่ชั้นเดียวแบบนี้นะครับยังสร้างไม่เสร็จนะ

เจอลูกศิษย์ของคุณกุศลนะครับบอกว่าตอนนี้ที่สำนักเนี่ยอยู่กันสามคน
หนึ่งในนั้นก็คือแม่มณีแก้วนะส่วนคุณกุศลไม่ได้มานานแล้ว
เห็นบอกว่ายุ่งอยู่กับการเตรียมงานอยู่ที่กรุงเทพ
นี่นะฮะประเด็นเรื่องการค้าง ค่าวัสดุก่อสร้างกับร้านเขาเนี่ย
อันนี้จริงเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีใครมาทำบุญ
มันก็เลยขาดเรื่องของเงินช่วยเหลือต่างไม่มีรายได้
แต่ไปคุยกับเจ้าของร้านเขาแล้วนะเดี๋ยวจะไปชำระหลังเดือนสิงหาคม

สักไม่กี่วันเนี่ยว่าเฮียขอผ่อนปนหน่อยนะสิ้นเดือนสิงหาเนี่ย
ถ้ามีเราก็จะช่วยเพราะมาตรการโควิดมันมีผลกระทบมากนะ
เพราะเราเดินทางกันมาไม่ได้เลยสักคนหนึ่ง ก็เดือดร้อนกันหมดเลย

ไม่ค่อยได้มาท่านกำลังยุ่งกับงานพิธีวันที่สองธันวาคม
เป็นการสร้างงานสร้างอะไรของของข้างบนนู่นนะครับ
ที่จะทำพิธีใหญ่เดือนธันวา
แม่แต่เฮียเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง

จะมีคนมาทำบุญไม่ทำบุญมันก็ไม่เกี่ยวกับร้านเฮียใช่ไหม
พอมาเอาของจากร้านเฮียไปก่อสร้างแล้วยังไม่จ่ายเงินไง
นี่ฮะคุณกุศลนะครับ
ถ้าจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็
บอกมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้